เอาล่ะไปดูเรื่องราวของสัตว์แสนรู้กันหน่อยนะครับ
มีอยู่ในไทยด้วยเหรอมีนะเดี๋ยวจะพาไปอยู่ที่ชนบุรี
ที่นั่นเนี่ยสุดยอดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

น่ารักค่ะเขาเต้นอยู่ใช่ไหม นี่ไง
ใช่ครับ เป็นนกที่แบบสวยงาม ใช่ใช่
นี่เวลากางปีกออกมา เขาบอกว่ามันแส่นรู้มาก นี
ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้าพรรษาอายุสี่ปีเพศผู้
และเจ้าดาหลาอายุสี่ปีเพศเมีย
อายุเท่ากันพอดีเลยเป็นคู่กันแล้วนะมะ
นี่แหละครับพอนักท่องเที่ยวเขาปรบมือเนี่ยนะครับ
มันเต้นทันทีสยายปีก

คุณชนะ มันก็ไม่ใช่ลาติน ไม่ใช่เหรอ?
สังเกตว่าหน้าเขาจะแบบหันไปหันมาสะบัดสะบัดตลอด

เขาบอกว่าฟามิงโก้ชอบยืนขาเดียวด้วย

ดูเป็นนกที่สง่างาม นี่นี่นี่เห็นไหม ดูดิ

เกาหัวด้วยเหมือนสุนัขเลย

เขาอยู่ที่ในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว

นะครับแสนรู้จริงนะครับ

ปรบมือกันจนมือนี่หงิกมือแตกกันไปเลย
พอแล้วปรบอะไรขนาดนั้น
มีลักษณะคอและขายาวตามที่เห็นนะครับ
ขนาดลำตัวเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตร
ขนสีชมพู ที่เห็นเนี่ยขาวสีชมพู ค่ะ

แล้วก็ขนปีกสีดำปลายปีกสีดำนะครับ
ปากจะเป็นสีชมพูครับไม่แน่ใจว่าทาลิฟต์มาหรือเปล่า
ไม่ใช่ เขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว

แล้วก็เขาบอกว่าในฤดูผสมพันธุ์เนี่ยนะครับ
สีเนี่ยมันจะสดกว่าปกติ
และชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่นะครับ
ตามน้องบึงหรือว่าทะเลสาบนะครับ
ดิฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าในประเทศไทยเรา
มีนกฟรามิงโก้ให้ดูด้วยตามสวนสัตว
คือดิฉันเคยไปดูที่สวนสัตว์ต่างประเทศมา
คือเขาก็จะมีหลายสายพันธุ์อยู่แล้วฟรามิงโก้

คุณผู้ชมสวนสัตว์เปิดเขาเขียวชนบุรี
คือพอพูดถึงฟลาเมงโก้เราอาจจะนึกถึงอะไรที่มันลาตินหน่อย
จะอยู่ในบราซิลในอเมริกาใต้แต่จริงๆในแอฟริกาก็มี ค่ะมี

ว่าอย่างที่บอกคือนกเขาอบพยพได้ ถิ่นของเขานะคะ ครับ
แล้วก็สวนสัตว์แต่ละแห่งก็อยากจะเปิดโอกาสให้คนได้มาเที่ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ยนำสัตว์อะไรมาไว้มาอยู่ได้ก็คือเอามา
แล้วก็ดูแลเขาพยายามปรับสภาพสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิต่าง
ให้เหมือนกับพื้นเพภูมิลำเนาของเขานะคะครับ